ทีนี้คุณผู้ชมคะต่อกันข่าวเมื่อกี้
ปฏิบัติการที่ทลายเครือข่ายยาเสพติด

นายประสิทธิพรทิติวรสกุลชัย

ตำรวจปราบปรามยาเสพติดบุกเข้าจับกลุ่ม
ตามหมายจับคดีสมคบกันฟอกเงินบ้านหลังนี้
คุณผู้ชมอยู่ที่ชนบุรีค่ะแล้วตำรวจเขาไปสืบสวน
ปรากฏว่าผู้ต้องหาเอาเงินจากการขายยามาฟอก
สร้างบ้านใหญ่โตเลยแล้วก็ซื้อทรัพย์สินต่าง
สังหาริมทรัพย์ต่างให้คนอื่นถือครอง
เพราะว่าชื่อเนี่ยกระจายไปไปเป็นชื่อคนอื่น
แล้วมีความเกี่ยวข้องกับนักค้ายารายสำคัญ
นั่นก็คือหนูเฉินหนูเฉินหรือว่านายถัปปนันธรรมรัฐธาดา
ซึ่งตอนนี้หนีอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
และพฤติการของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดกลุ่มนี้
เขาจะลักลอบเอายาเสพติดเข้ามาทางพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็มากระจายส่งให้กับเครือข่ายในประเทศ
ก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาในเครือข่ายนี้ได้

เขาบอกว่ากลุ่มคนลำเลียงยาเนี่ยนะ จะคุยกันผ่านทางไลน์
ไลน์เนี่ยชื่อว่ากลุ่มหมูป่า
นี่แหละมันก็เลยกลายมาเป็นที่มาของ ปฏิบัติการนี้ครับ
ทลายเครือข่ายหมูป่ามหาภัยนั่นเองค่ะ

แล้วปรากฏว่ารู้นี่ว่านายหนูเฉินเป็นตัวการใหญ่สั่งนำเข้ายาเสพติดมา
แล้วก็ให้นายประสิทธิพรเป็นคนดูแลการเงิน

เอาเงินไปฝากตามธนาคารต่างเพื่อส่งเงินกลับไปให้

เขาปิดล้อมตรวจค้นทั่วประเทศสามสิบกว่าจุด
แล้วก็ยึดทรัพย์บ้านพักที่ดินรถยนต์แล้วก็ทรัพย์สินอื่นได้
รวมมูลค่าห้าสิบล้านกว่าบาทนะคะ